กลับมามันกันต่อเลยดีกว่ากับคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไปกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน คนนี้มาจากอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
คนนี้นะครับชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ไฟต์ชนะ ห้าสิบ ไฟต์เสมอ สี่ ไฟต์และแพ้ ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ครับ
และนักชกในมุมแดงนะครับจากอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรชกมาแล้ว หกสิบเจ็ด ไฟต์ครับ
ชนะ ห้าสิบ ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบห้า ไฟต์ครับ
เพชรนภาสโสพิษ
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับเพชรประภาสโสพิษ
ครับห้าสิบห้ากิโลกรัมจะเจอกับเสือสิทธิ์เจ๊ปิ๋มครับ
นี่คือคู่เอกนำรายการครับแม่ทุกคู่ที่ผ่านมาครับพี่อ้นครับ
การันตีด้วยความมันความสนุกคือเงินรางวัลที่แจกไปครับ
โอ้โห รับกันทุกคู่เลยครับ
ต้องบอกว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เกือบครึ่งแสนแล้วครับยังไม่รวมแผลแตกอีกนะครับ
และนี่คู่เอกนำรายการครับ เพชรภาสโสพิษครับ
กับเสือสิทธิ์เจ๊ปริม นักชกมุมน้ำเงินเสือสิทธิ์เจ๊ปริมครับ
หรือว่าชื่อเดิมนะครับธนาอีมิเนนแอร์ครับ
นายสุธรรมจำปาสาครับจากอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
วัย สามสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร

ล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเพชรยโสดับรันสารคามเอาไว้ครับ
ในมวยรอบจากค่ายมวยกกลั่นบุตรครับ
ส่วนทางด้านเพชรภาสโสพิษครับ
หรือว่าเพชรละพาละพาค้าเกษตรครับ
นายไมตรีแสงตระกูลครับ

จากอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ฟอร์มหลังชนะหนึ่งแพ้สองครับ
จากค่ายมวยสโสพิษครับ

ด้วยสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเจี้ยนหัวบางหลวง
จะจัดงานสังสรรค์ศิษย์เก่าทุกรุ่นนะครับ

จึงขอเรียนเชิญเพื่อเป็นเกียรติและร่วมรับประทานอาหารในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ
โรงเรียนเจี้ยนหัวตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
สอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า เก้า สอง หก สอง นะครับ ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า เก้า สอง หก สอง นะครับ

สามารถมาพบปะสังสรรค์กันได้ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งข่าวดีนั่นก็คือเวทีมวยแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยครับ
ชาสัมพันธ์ครับเปิดให้แฟนมวยชาวไทยครับรับชมฟรี
ซึ่งมีการจัดแข่งขันครับวันจันทร์อังคารครับ Global Fight Thailand ครับ
แล้วก็วันพุธพฤหัสครับ
ออกต้าไฟท์ไทยแลนด์ ห้า คู่จัดหนักจัดเต็มให้
มันแบบนี้ครับคนไทยดูฟรีครับ
กีฬามวยไทยคือกีฬาประจำชาติครับ
และที่สำคัญคู่มวยที่ชกกันนั้นสนุก

เอาละครับว่ากันต่อเลยครับคู่เอกนำรายการ

เราทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับ
ไม่สนับสนุนเรื่องการพนัน
พูดถึงเรื่องความเก่ากระดูกประสบการณ์ครับ
จังหวะฝีมือและที่สำคัญศอกคมครับ
ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับธนา
ในขณะที่เพชรประภา
เป็นมวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งครับ

พูดถึงค่ายมวยสอโสภิตครับ

ต้นๆนั่นคือสาวสิงห์สอโสพิษครับ
นักมวยหญิงเบอร์หนึ่งของประเทศครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเก่งจริงของจริงเลยครับสาวสิง
และยังมียอดแสนชัยสโสพิษครับ
แชมป์มากมายเลยครับชันชัยก็คือเพื่อนสนิทของเพชรภาครับ
คอยช่วยปล้ำคอยทวนเชิงให้ครับ
และปัจจุบันนั้นต้องบอกว่าแขวนนวมแล้วครับ

เปิดค่ายมวยสอนมวยไทยครับ
วันนี้ เจโสพิษวิหารสังเวนนั้น
เดินทางมาเชียร์เพชรภา ในเวทีด้วยแหละครับ

สภาวางซ้ายหน้าเสือพยายามจะตบด้วยฮุกขวา
ตบด้วยฮุกซ้ายเลยครับ นี่ครับ

โอ้อาวุธทันกันเลยครับคู่นี้

ครับ โอ้ยนี่ครับแม่เช็คช่วงล่างครับ

ในวัย สามสิบ ปีของเสือครับหรือวัฒนาดูครับ

จังหวะดักด้วยฮุกซ้ายจิ้มซ้าย
ฮุกซ้ายของเสือนี่อันตรายเลยครับ
โอ้โหหมดยกที่หนึ่งครับ

ระหว่างทางด้านเพชรลภาสโสพิษครับในมุมแดงกับเสือสิทธิ์เจ๊ปริ่มครับ
นักชกจอมเก่าในมุมน้ำเงินครับ
นี่ครับฮุกซ้ายไม่ถึงครับเพชรภา

จังหวะตวัดสูงของเสือ
มาเลยครับยกที่สองครับคู่เอกนำรายการ

โอ้โหวางแข้งขวาสลับเลยครับ

อย่างที่คุณสุชินสุภชินเรียนท่านผู้ชมแล้วว่าเสือนั้นศอกอันตรายครับ

ศอกขวาครับล้มทั้งยืนครับ
โอ้โดนไปหนึ่งนับครับทางด้านเพชรรัตนภา
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้ครับเจ้าเสือหรือว่าเจ้าธนา
โอ้ทนทนอย่างเพชรลภาเจอศอกหล่นไปแบบนี้ครับ
หลุดหลวมแค่เสี้ยววินาทีครับ
มาครับมาล็อกเอวแล้วเททิ้งครับ
วางซ้าย ฝืนแล้วครับแม่
เรียกสติสัมปชัญญะกลับคืนมาเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย
เสือตบด้วยฮุกซ้ายแล้วพยายามจะเล่นเช็คช่วงล่างครับ
นี่ครับจังหวะแบบนี้ครับที่อันตรายโอ้ยเอาอีกแล้วครับ
เกี่ยวครับไถเอาแล้วแตกด้วยครับบริเวณโหนกแก้มซ้ายของทางด้านเพชรภา

ขยับมาพยายามจะเจาะช่วงล่าง
ดูครับระบบป้องกันตัวแกดีครับ
จังหวะซ้ายขึ้นของเพชรภามีตบด้วยฮุกซ้ายคืนครับ

เพชรภาประเภทใจเกินร้อยอยู่แล้วครับปักศอกซ้ายสวน
นี่ครับความเก่าครับ หลักเหลี่ยม
จิตภายิ่งโดนยิ่งเดินครับ
วางด้วยแข้งขวาเสือขยับลงลำตัว
ฟันด้วยศอกขวาอีกครั้งครับหมดยกที่สองครับ

คู่เอกนำรายการครับผ่านไปสองยกครับ
โอ้เดี๋ยวดูช็อตเด็ดครับพลาดไม่ได้เป็นอันขาดครับสำหรับช็อตเด็ด
เมื่อสักครู่นี้โอ้โหดูครับเจอศอกแผล

นี่ครับศอกแกคมครับวูบเลยครับ
เป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีเหลือเกินครับ

ยังมีเวลาครับสำหรับเพชรรภา
แต่จะทำได้หรือเปล่าครับมาพิสูจน์ครับ

โอ้เอาละครับเป็นการพิสูจน์กันระหว่างเจโสกับเจ๊ปิ่มครับ
อ้าวโอ้ยศอกต่อศอกมาแล้วครับเพชรภา

มาเลยครับดับเครื่องชนแล้วครับเพชรภา
มาครับ ยังมีความเก่ามาช่วยครับ
แข้งขวา หมัดมาแล้วบวกด้วยศอกขวาทันทีครับเสือ
พยายามจะเน้นที่ศอกเหมือนกันครับเสือ
เพชรภานั้นประเภทเครื่องดีเซลเลยครับ
พอติดแล้วแรงแล้วนี่โอ้โหใครก็หยุดยากครับ

เสือขยับทีบ หาจังหวะดูครับ
พอจะขยับปุ๊บโดนถีบเอาครับแข้งขวาได้
โอ้แกไม่หนีเหมือนกันครับเสือแล้วรัดล่าง
กรรมการแยกออกมาก่อนครับ
เพชรภาเบียดเข้ามาวางแข้งขวา
เสือพยายามจะเก็บไว้ครับเจอหมัดขวาของเพชรภา
ตบด้วยฮุกซ้ายแลกกันแล้วครับ
เป็นมวยที่ชกด้วยยากครับเสือ
มาครับเพชรภาตีซ้ายกระตุกหักพวงมาลัยเอ้า
ทันทีทันใดเลยครับเพชร ภา โอ้
แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเยี่ยมยอดครับคู่นี้

เร่งเครื่องครับขวางหน้าเอาไว้ครับเสือ
อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากัน
เสือพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเพชรภาก็บวกด้วยหมัดขวา

เสือในวัยสามสิบปีต้องดูการยืนระยะถึงแม้ว่าจะได้นับตุนมานะครับ
การให้คะแนนครับนับนี่เสียเพียงแต้มเดียวเท่านั้นครับ
โอ้โหตบซ้ายเติมขวาครับเพชรภา
พยายามที่จะพยายามจะเน้นที่หมัดให้มากขึ้นเลยครับเพชรภาแล้วล็อกใน
ครับเจอขวางหน้าลูกขวางหน้าเพชรภาก็แก้ไม่ได้ครับ
เพชรภาเบียดเข้าหาเสียบด้วยเขาขวา

แล้วสวนด้วยศอกอีกทีครับเสือ

เพชรภานั้นพยายามที่จะอาศัยลูกขยันเลยครับ

เดินทางมาถึงยกที่สี่ครับ กับคู่เอกนำรายการไทยรัฐมวยไทย
ไฟเตอร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
มาครับซ้ายยาวครับแม่เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาไปเรื่อยครับเพชรนภา
โอ้โหออกมาถึงนี่เน้นที่แข้งซ้ายเลยครับสามดาบด้วยกันครับ
แกเตะได้ทั้งสองเท้าครับ
ยกที่แล้วเป็นมวยขวายกนี้เป็นมวยซ้าย
ล็อกเอาไว้ไล่แขนสอดเอาไว้ครับตีขวาครับเสือ

เพชรนภาพยายามจะตัดล่างหัวด้วยแข้งซ้ายเอาเจอศอกอีกแล้วครับ
ดูครับหลุดหลวมไม่ได้ครับศอกของเสือนั้นฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับ
เพชรภาไม่สนแล้วครับท้าดวลชวนแรกดับเครื่องชน

เบียดเข้ามาวางแข้งขวาทิ้งด้วยหมัดขวา
เสือพยายามจะสวน

ซ้ายเอาเสือเอาคืนอีกแล้วครับดูครับแม่ชิงไหวชิงพริบกันดีครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเป็นเสือครับ โอ้โห

ของเพชรภาแต่
ดูครับเสือปักหลักแรกเลยครับ

เอาละครับเพชรภา

นี่เลยครับมาแล้วครับเพชรลำพาตัวจริงครับโอ้โห ดุ
จริงครับยิ่งโดนยิ่งเดิน

เสือหวดด้วยแข้งมาเป็นชุดอีกแล้วครับ
เอ้าแข้งซ้ายฟันด้วยศอกขวา

เพชรภาไม่สนแล้วครับ

กลับมาพบกับความมันความสนุกกันต่อครับ

โอ้โห โดนนับไปก่อนครับ
แต่สุดท้ายมาไล่แบบนี้ครับ

มีจังหวะหลุดหลวมให้เห็นเหมือนกันครับเสือ
พยายามจะสวนด้วยหมัดแต่เพชรภานั้นประเภทไม่ยอมแล้วครับ

ศอกซ้ายมามาเป็นชุดเลยครับเพชรภา
มาแล้วครับ โอ้ยิงเร่งยิงแรงครับเสือก็ไม่

สวยงามครับดอกนี้ของเพชรภา
แม่ลูกอย่างนี้ครับบุญหลายทำมาโชว์ให้เห็นบ่อยๆครับ

วางแข้งขวาซ้ายวางแข้งขวาสวยครับ
โอ้ยโอ้แล้วนี่ครับเสือแม่จังหวะสุดท้ายนี่เสียเปรียบครับ
เพชรภาเบียดเข้ามาพยายามจะลุยเลยครับ

เสือไม่เดินก็ไม่ได้เลยครับ
ปล่อยให้คู่ต่อสู้เดินเข้าทำครับซัดด้วยแข้งขวา
จะลุยเลยครับเพชรภาเบียดเข้ามา

ตีตีตีตีตี
โอ้มาเป็นชุดใหญ่เลยครับ

เสือรอจังหวะเพชรละพันทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้ววางแข้งขวาสวยครับ
ยังกัดฟันคืนด้วยแข้งขวาได้และมั่นใจครับ
มามั่นใจใน ผลงานของตัวเองครับแต่ถอยแบบนี้ไม่เป็นผลดีเลยครับ
เพชรภาโยนเข่าเจาะในตีอีกครั้งครับ

เอาละครับใน ช่วงปลาย ยกครับทางด้านเพชรนภาปลายยกยังเป็นฝ่ายเดินขยับเข้าหาฝ่ายขยับเข้ามา
วางซ้ายโอ้เสือพยายามจะสวนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกัน

โอ้โหดุเดือดครับเพชรภา
สโสพิษโดนนับไปในยกที่สองครับ
เจอพิษศอกของเสือสิทธิ์เจ๊ปริม
แต่หลังจากนั้นต้องบอกว่าแลกกันอย่างดุเดือดสุดมันสมศักดิ์ศรีครับ
เดี๋ยวต้องบอกว่าคู่นี้ต้องวัดใจกรรมการแหละครับ
โอ้โหดูครับจังหวะแกเตะแล้วเสือจับขาแกโหนตัวขึ้นไปสวยงามครับ
นี่ครับเน้นที่หมัดครับอัปคัทเติมด้วยแข้ง
เสือสาดด้วยแข้งขวาคืนแล้วนี่ครับโยนเข่ายัดเข้าไป

แต่ว่าครับใครจะชนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นบนเวทีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับชกกันแบบดุเดือดแบบนี้
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

มุมน้ำเงินรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท

เงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์หนึ่งหมื่นบาท
เพชรรภา สโสภิต

และปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงครับ
ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับติดตามข่าวสาร
และไฮไลท์เด็ดของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์ทุกวันเสาร์
เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชม
พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาแบบนี้
สำหรับวันนี้ผมและพี่ท็อปลาท่านผู้ชมไปก่อน

รายการ Octa Fight วันพุธที่ สิบสาม ธันวาคมนี้
คู่แรก แม็กซิโมคิกบูมวยไทย จากประเทศอิตาลี
ปะทะเจมส์ศักดิ์ออมหิตจากประเทศไทย
คู่ที่สองพญาแม่นออมหิตปะทะมงคลชัยสขอำนาจยิม
คู่ที่สาม ชินจังออมหิตปะทะเสาเพชรสขอำนาจยิม
คู่ที่สี่อาเฉินสิทธิ์บ้านเพชรจากประเทศจีน

คู่ที่ห้าเดชอุดมสแสวงชัยปะทะก้องไกลสขอำนาจยิม
ออกเตอร์ไฟค์วันพุทธวัน๑๓เดือน

รายการออกเตอร์ไฟท์วันพฤหัสที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้
คู่แรกพบกับวันใหม่ลูกบุญมีปะทะ สาม เค โกลี่มวยไทย
คู่ที่สองเมืองเพชรศักดิ์อนันต์ปะทะจ่าเปรมมภูวนานายพลคนขอนแก่น
คู่ที่สาม ซาเมียฮัมดัน จากประเทศนอร์เวย์ปะทะหมูป่าค่ายแสนสุขยิม
คู่ที่สี่ วังจันทร์แฟร์เทคปะทะก้องสกลมภูวนานายพลคนขอนแก่น
คู่ที่ห้าปิติสิทธิ์เซียนไก่ปะทะมีโชคลูกบุญมี
เว เวอร์ซัส หมูป่าค่ายแสนสุขยิม